เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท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

สวัสดีค่ะ
หนึ่งสัปดาห์นะครับมีเจ็ดวันนะครับ
เราเจอกันสองวันคือวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เปิดมานะครับทางไทยรัฐทีวี
ช่อง๓๒พบกับผมปานุ่มและสาวเป๊กได้
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

โอ้โหเดี๋ยวนี้รายการเรานำสมัยมาก
นะฮะมีระบบโซเชียลดูด้วยกัน

ภาพเหมือนกันแต่สามารถคอมเมนต์

ถึงโลกโซเชียลจะทำให้เราใกล้กัน
แต่คุณผู้ชมคะเงินล้านของเรายังอยู่ตรงนี้ที่เดิม

เพียงแต่ร้องครบสิบหยิบไปเลย
ล้านบาทครับ และช่วง
หลังมานี้ก็ไม่มีใครล่ะครับ
ที่จะมาไกลได้ขนาดนี้

นี่ก็เป็นอีกคนนึงเลยค่ะที่สมัครมาในรายการของเรา

อาทิตย์โดยจากคุณพ่อของเธอนะครับ

แล้วก็เห็นว่าชีวิตของลูกนั้นมันยากลำบากเหลือเกิน
ก็เลยจัดการจดเบอร์โทรศัพท์

และวันนี้เธอจะมาร่วมรายการของเรา

เป็นวันที่สามแล้วนะครับ
ชื่อพึงใจนามสกุลคดภูทร

ทุกวันนี้ก็เลี้ยงดูลูกพิการเนี่ยจ้ะหกขวบกว่า
คลอดก่อนกำหนด

ทำไมไม่เอาไปไว้ตรงคอ

เพราะเขาจะมีกรณีแบบนี้เยอะก็คือ

ร้อง
ร้องได้ครับ

คุณนิ่มแม้ผู้ยอมลำบาก
ดีกว่าให้ลูกตรอมใจตายค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณเอฟ

ร้องได้ให้ล้าน
นี่ครับ

ที่เราพูดถึงนะครับมารายการของเรา

ดูจะสนิทสนมกันเหมือนเป็นญาติกันแล้วนะ

ตอนนี้ทางด้านล่างน้องบิ๊กนะครับ

คงไม่มีปัญญาซื้อให้ลูกหรอกมันแพง

มันก็คือมันเป็นรถเข็นเฉพาะ
สำหรับเด็กพิเศษโดยเฉพาะนะฮะ
มีฟังก์ชันมีอะไรที่มันเหมาะกับน้องเขา

และก็รัดเข็มขัดไว้เขาจะไม่ดิ้นไม่หลุด

เพราะว่าสามแสนบาทคือแปดเพลง
คุณนิ่มมีอยู่แล้วหกเพลง

และตัวช่วย
ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวช่วย
เรียกว่าเป็นคนที่ใช้ตัวช่วยได้อย่าง

เลือกตัวช่วยเนี่ยใช้ได้อย่างคุ้มค่ามาก

เตรียมตัวในครั้งนี้ที่กลับมาเป็นครั้งที่๓

ก็คือจริงแล้วร้องจากใจ

ตอนนี้เรื่องที่ห่วงที่สุดก็คือเป็นเรื่องของความกดดันและก็เป็นเรื่องของกำลังใจเพราะว่ายอดเงินมันจะสูงขึ้นจากแสน เป็นสองแสนเลย แต่ถ้า ค่ะ

อยู่ที่อินโทรเพลงที่กำลังจะมานี่ค่ะ

จะเคยฟังไหมจะร้องได้ไหม

สวัสดีครับทุกคน
มันเป็นอินโทรที่มีจังหวะเรียกว่า เนิบเนิบ ยะเนิบเนิบ

โดนใจ
เพลงโดนใจแบบนี้เราก็มีลุ้นนะสิ

มีลุ้นเพลงของใครคะพี่นิ่ม
วันที่บ่มีอ้ายตายอรไทย อรไทย
มันโดนกับเราเต็มเลยไหม?
เต็มเลยมันไม่มีอ้ายอีกแล้วไม่เป็นไร
เรามีเรามีมือมีพ่อมีลูก

ไม่กลัวแล้ว
ถ้าเพลงนี้วันที่บอกมีอ้ายร้องได้นะ
ว้าวสองแสนพี่นิ่ม

แต่ต้องมาตัดสินใจก่อนว่าจะเล่นหรือจะหยุด
เอาละครับ ฟังไปแล้ว
อินโทรในเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
คุณนิ่มจะสู้
หรือจะหยุด
สู้หรือหยุดครับ

เข้าใจอยู่ค่ะว่าเป็นการตัดสินใจที่ ยากเย็น
อีกครั้งหนึ่งในชีวิตของผู้หญิงคนนี้
การสู้หลังจากนี้ของพี่นิ่มค่ะพี่นิ่ม
พี่นิ่มจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช้ลองพินิจพิเคราะห์ดูให้ดี
คุณนิ่มยังมีสิทธิ์ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้

ใช้ หรือไม่ใช้ครับ

เออ ตัดสินใจง่ายเลยใช้
ดีครับเผื่อเปิดโป๊ะข้ามเพลงนี้ไปเลยก็ไม่ต้องร้อง
สิ่งที่อยากได้พี่นิ่มคะอยากได้อะไร ข้ามไปเลย นะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากข้ามไปเลย ใช่
ได้สองแสนไปเลย บิ๊กช่วยแม่ด้วยนะลูกนะเราจะได้สบายนะลูกนะ
แล้วครับ สาธุสาธุ เหลือแผ่นที่หนึ่ง สี่ ห้าหก แผ่นไหนครับ
แผ่นที่

แผ่นที่สี่
เอาละครับแผ่นที่สี่ ตัวช่วยแผ่นสุดท้ายนะครับ ก็คือ
ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ ร้องได้ให้ล้าน